ล่าสุดค่ะไปค้นบ้านของคุณเสกโลโซ
ไปเจอของขลังเขาเจออีกแล้วเหรอว่า
ของขลังเป็นคุณอีฟทำใส่คุณเสกหรือเปล่า
เขาก็เลยมีการมาโพสต์ไว้เมื่อวานนี้ค่ะ
คุณการวิพากรเมียเบอร์หนึ่งของคุณเสกโลโซนะคะ
บอกว่าไปพบของขลังเป็นของศัยศาสตร์
ทั้งผ้ายันเส้นได้น้ำตาเทียนสีแดง
เลอะอยู่ในบ้านระบุบอกว่าเป็นคุณสัย
เพื่อเรียกคนที่รักให้มาหาด้วยอำนาจของเวทมนต์
อันนี้เป็นภาพที่เขาจับมือกัน
ไล่เมียคนที่สามออกจากบ้านนะคะ
คือเมื่อวานก่อนเนี่ยเขาไปซื้อ
ไปไปรื้อข้าวของที่บ้านคุณเสก
ปรากฏว่าคือครั้งก่อนไปพบน้ำมันพลาย
ดินเจ็ดป่าช้ากระทงแห้ง
เขาว่ากันว่าคุณอีฟเนี่ยเมียเบอร์สามเนี่ย

แต่ล่าสุดเนี่ยก็ไอ้กระทงที่บอกว่าเป็นกระทงแห้งเนี่ย
เป็นแม่เป็นของแม่คุณของแม่คุณเสกที่เขาบอกว่าไปสะดอกเคราะห์เออไม่ใช่ของคุณอีฟอะไรหรอก
ทีนี้มีการประกาศแต่งตั้งคุณเมียเบอร์สองด้วยนะคุณแซนวิช
คุณการบอกว่าประกาศให้เมียเบอร์สองของคุณเสก
คุณแซนวิชเป็นเลขานุการส่วนตัว
ทำหน้าที่คอยดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจ
ส่วนคุณการวิพากรเบอร์หนึ่งคุมกลาโหมและคุมคลัง
เป็นคนดูแลฐานทัพที่บ้าน แล้วก็ทำงานด้านบัญชีดูแลคลังทั้งหมด เออ

จะสร้างกองกำลังหรืออะไรคะมีฐานทัพด้วย
ค่ะเขาว่ากันแบบนี้นะก็ยังไม่จบนะคะ เอออ้าว คุณเนี่ย
คุณเห็นไหมว่าการมีหลายเมีย ค่ะ
ก็คุณเป็นผู้ชายคนเดียวที่นั่งอยู่ตรงนี้อะ
เอาก็เขาหล่อเลือกได้ก็แล้วแต่เขาแล้วกัน
เลือกได้ เลือกหรือยังเราอะ อืมนะฮะ